วันนี้กรุงเทพมหานครได้ประชุมร่วมกับสำนักงานเขต ห้าสิบ เขต
เป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบเรียลไทม์นะคะ
พร้อมศึกษาพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขอย่างยั่งยืน
ค่ะ ครับขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์
ว่าวันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะมีฝนตกและตกหนักบางแห่งนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศ
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้
ยังคงมีฝนตกและมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากก็ตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ
ในช่วงเช้าไม่พบฝนในพื้นที่กรุงเทพ
นายอมรกิจเฉวงกุลรองผู้ว่า
ระหว่างสำนักงานเขตสำนักการระบายน้ำ
และผู้แทนสำนักเขตทั้ง ห้าสิบ เขตเมื่อบ่ายวันนี้
บอกว่าขณะนี้สถานการณ์แก้ไขปัญหาน้ำท่วมมีการประสานงาน

หลังจากนี้จะต้องดำเนินการตามแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว
รวมทั้งให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ตลอดเวลา
ส่วนบริเวณที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี
เช่นซอยสิมพรียี่สิบแปดเชื่อมต่อกับซอยสวนผักนั้น
หมายให้สำนักการโยธาสำนักการระบายน้ำ
และสำนักงานเขตศึกษาแนวทางการแก้ปัญหา

แล้วก็ปรับปรุงแนวท่อระบายน้ำพร้อมนำเสนอเป็นโครงการ
เพื่อแก้ไขปัญหาจุดอ่อนน้ำท่วมซ้ำซากอย่างถาวรครับ